ว้าว
ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า
ไปดูควันหลงบรรยากาศวันรับสมัครสสเขตวันแรกกันหน่อย
นักการเมืองทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่
เขานัดแนะกันมารวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน
ก่อนเดินทางมาสมัครกันที่ศูนย์กีฬาเวทสองดินแดง
ยกเว้นคุณพี่ท่านนี้ณัฐวุฒิ อวนทะเล
ผู้สมัครสสกทมเขต ยี่สิบเจ็ด บางบอนของพรรคเพื่อชาติ
พี่แกบอกว่าลืมอ่านไลน์กลุ่ม
เพิ่งจะมารู้ว่าคนในพรรคเขานัดกันนั่งไรเดอร์มาสมัครกัน
ก็เลยต้องมารอเกอร์อยู่คนเดียว
ข้าพเจ้านั้นมาแต่ไก่ห่อเชียว
แรกตั้งแต่ตีห้าสี่สิบห้ากันเลยจ้า
แหมแหมรุ่นนี้คงต้องขยันเล่นโซเชียลกันหน่อยนะคะ
บางกอกน้อย สังกัดพรรคประชาธิปัตย์
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเดินทางเหมือนอย่างรายแรก
พวกเขานั้นนัดกันขึ้นรถบัสไฟฟ้ามาเป็นขบวน
แต่มีปัญหาเรื่องเดียว คือการลงประวัติในใบรับสมัคร
เพราะเฮียวิลาศนั้นแกเป็นสสกทมถึงแปดสมัย
จะให้เขียนลงไปยังไงมันยาวเหยียดจริงๆนะคะตัวเอง
โธ่ ไม่อยากจะรู้ว่านี่คือปัญหาของสสหลายสมัย
ใช่ไหมใช่ไหม